สันเกิดอยู่

สามชาติพี่หมูพงเทศแบบนี้ข้างนอกหนาวข้างในหนาวหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ
สวัสดีครับผมเช้าแบบนี้นะครับ

พี่หมูพงเทพแบบนี้ ข้างนอกหนาวหนาวข้างในหนาวหรือเปล่าไม่ทราบนะ อืม
หนาวยิ่งกว่าข้างนอกค่ะตอนนี้ขนลุกไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ

เพราะว่าสีสัน ครับ
ข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

ไทยรัฐวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการบุกน่านน้ำนะครับ
เป็นการต่อไปอนาคต
อาจจะมีข้อพิพาทอาจจะมีการปะทะก็ได้

ทิศเป้มาแล้วครับ
มาที่สีสันแรกกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่ที่นอนนะครับคุณน้องหมา

และมีมารยาทกับเหล่าฝูงปลาหน่อยสิครับ

จะว่ายรอบหมอได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
รถขุดรถไถใครก็ต่างมองว่าบรรทุกหนักน้ำหนักเยอะ
จริงแล้วนะครับสามารถยกล้อได้นะ
เป็นไงล่ะครับยกล้ออย่างฉันเดินหน้าถอยหลังก็ทำได้นะครับเด้อ
งานนี้ห้ามลอกเลียนแบบเพราะเป็นความสามารถเฉพาะตัว
พี่ครับเวลาเอาปลาขึ้นจากเรือก็ดูผมบ้างสิครับ
แบ่งให้ผมกินบ้างครับเล่นเก็บอย่างเดียวเลย
แม่แบ่งให้หน่อยสิแบ่งหน่อยแบ่งหน่อยผมหิวผมหิวขอนะขอ
ดูกันให้ชัดๆครับอย่าสับสนนะครับคุณน้องหมาไม่ใช่แม่หมานะนั่น
แม่ม้าอย่าวิ่งตามสิแม่ไปกันใหญ่สงสัยอากาศจะหนาว
น้องหมาก็เลยงงหมานะไม่ใช่หมาสรุปว่าหมาหนีหมาหรือหมาหนีหมาล่ะเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
เห็นแล้วตาลายไปด้วยครับไม่รู้หมาหรือม้านะครับสับสนจริงๆนะครับ
นี่แหละครับคือสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับที่เป้นำมาเล่านำมาชมนะครับ
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมทิศเป้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ